กราบเรียนท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมนายภาคินสมมิธนกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคพลังประชารัฐ แบบบัญชีรายชื่อ
ขออนุญาตท่านประธานที่จะอภิปรายสนับสนุนงบประมาณ
รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของรัฐบาล
จากที่ได้ฟังเพื่อนๆสมาชิกอภิปรายมาตั้งแต่เช้าครับท่านประธานครับ
ผมมองเลยแล้วว่างบประมาณของรัฐบาลมาถูกทางแล้วครับท่านประธาน
เป็นทิศทางที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศครับ
งบประมาณมีความสำคัญอย่างสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้วนะครับ
ผลสำลิดที่ได้เห็นกันก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็ได้เห็น ผลชัดเจนว่ารัฐบาลได้บริหารจัดการก็มามาอย่างมีประสิทธิภาพ
มีประสิทธิผลจนได้รับการชมเชยอยู่หลายโครงการ
รวมถึงการแก้ไขปัญหาโควิดที่เป็นภัยวิกฤตมาอย่างรวดเร็ว
รัฐบาลก็เอาอยู่ครับท่านประธานฮะถึงแม้จะมาละลอกหนึ่งละลอกสอง
ก็ทำได้สำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมขอตั้งข้อสังเกตในส่วนของ
งบประมาณของกระทรวงพลังงานครับท่านประธานครับ
ขอสไลด์หน่อยครับ ครับท่านประธานครับ
กระทรวงพลังงานนั้นนับว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญยิ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
การบริหารความมั่นคงของพลังงานของประเทศ ถ้าหากว่าเราไม่มีมืออาชีพในการเข้ามาบริหารจัดการของกระทรวงนี้แล้ว
ทิศทางของพลังงานของประเทศ รวมถึงการจัดการ
พลังงานในประเทศให้มีประสิทธิภาพนั้น ย่อมจะเห็นผลที่มันไม่ชัดเจนครับ
ต้องขอขอบคุณท่านนายกที่ได้ส่งมืออาชีพนะครับอย่างท่านรองนายกสุพัฒน์พงศ์มา
บริหารจัดการกระทรวงพลังงานนะครับ ถ้าเรามาดูเนื้อในงบประมาณเราจะเห็นว่ากระทรวงพลังงานได้รับงบประมาณ
รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านกว่าบาทครับท่านประธานครับ
ก็จะ น้อยกว่างบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่นิดหน่อยครับ
เราจะเห็นว่างบประมาณของกระทรวงพลังงานนั้น ช่างน้อยเหลือเกินนะท่านประธาน
น้อยกว่าหลายกรมของหลายกระทรวงเลยทีเดียวครับทั้งที่ภารกิจนั้นเป็นภารกิจที่มีความจำเป็น
มีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างความมั่นคงด้านพลังงานครับ
ท่านประธานจะเห็นว่าพลังงานที่มีปัญหาอยู่หลายประเทศครับ หลายประเทศต้องต่อคิวกันเติมน้ำมันนะครับ
เมื่อเกิดภาวะวิกฤตน้ำมันเช่นนี้อย่างกรณีสงครามของรัสเซียกับยูเครน
เรามีเห็นหลายประเทศที่น้ำมันหมดไปในประเทศนะครับเพราะอะไรครับ
มีกันทุกประเทศ นี่กลับมาดูที่ประเทศไทยเราจะเห็นว่า
ผู้บริหารเรานั้นมีความสามารถนะครับในการบริหารจัดการไม่ให้พลังงานมันขาดไปครับ
ถึงแม้ว่าพลังงานมันจะแพงก็ตามแต่หลายท่านที่ได้พูดไปเมื่อกี้แล้วนะครับว่า
ยังถูกกว่าหลายประเทศครับท่านประธานฮะ ฉะนั้น เราจะเห็นว่ากระทรวงพลังงานมีความสำคัญ
ถึงแม้เราจะมีงบประมาณที่มีอยู่น้อยนิดนี้เราสามารถบริหารภายใต้งบประมาณที่มีอยู่น้อยนิดนี้
อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับท่านประธานครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ
ท่านประธานครับเราจะเห็นว่า พลังงานนั้นเราเกี่ยวข้อง ในชีวิตประจำวันเราตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาจนกระทั่งเราจะหลับไปนะฮะ
เกี่ยวข้องกับคนไทยทุกคนตื่นมาก็ต้องหุงหาอาหารนะครับ ต้องใช้แก๊สต้องใช้ไฟฟ้าในการที่จะดำเนินชีวิตประจำวันเรา
หลังจากที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยท่านประธานนะเราก็ต้องใช้ยานยนต์เราต้องใช้ขนส่งมวลชนในการที่จะเดินทางก็เป็นพลังงานอยู่ดี
เข้ามานั่งทำงานนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ไฟฟ้าต้องเปิดแอร์
คราวใดที่ขาดพลังงานท่านประธานครับลองนึกภาพนะครับ ไฟดับมันจะเป็นยังไงครับ
ติดอยู่ในลิฟต์มันจะเป็นไงบ้างครับพลังงานดังนั้นนะครับ
อันนี้คือหัวใจสำคัญยิ่งเลยทีเดียวครับท่านประธานครับนี่เรามาดูเนื้อในของพลังงานว่า
ทุกวันนี้นะครับประเทศเรานั้น เรานำเข้าพลังงานครับ
มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ที่เราจะผลิตได้เอง
มันก็ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ดูสิครับว่าน้ำมันที่เรานำเข้ามาเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยเราใช้น้ำมันนำเข้ามากว่า เก้าแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับ
คูณร้อยหกสิบเข้าไปครับก็จะเป็น น้ำมันกี่ลิตรครับกี่ล้านลิตร
คนไทยเราใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลอยู่ประมาณสามล้านลิตรต่อวันครับ
เราใช้น้ำมันดีเซนประมาณหกสิบห้าล้านลิตรต่อวันนะครับ
นอกจากนั้นก็จะเป็นน้ำมันกลุ่มอื่นอย่างเช่นน้ำมันยานยนต์สิบเอ็ดล้านลิตรนะครับ
นอกจากนั้นเราจะใช้ก๊าซ แอล พี จี ใน รถยนต์นะครับ
ก็วันหนึ่งก็มากกว่า สามสิบ ล้านลิตรต่อวันนะครับ รวมถึงก๊าซ แอล พี จี ที่เราใช้เป็นก๊าซหุงต้มนะครับ
ก๊าซทางอุตสาหกรรมขนส่งเราใช้วันหนึ่งก็ประมาณ สิบหก ล้านกิโลกรัมต่อวัน รวมๆแล้วเฉลี่ยเราใช้น้ำมัน
คนไทยเราใช้น้ำมันอยู่ประมาณวันละหนึ่งร้อยสี่สิบล้านลิตรต่อวันนะเห็นครับ
เห็นไหมครับว่าท่านประธานใช้เราใช้กันเยอะนะครับนำข้าวกันเยอะ
แต่ถ้าหากว่าเราบริหารจัดการดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ
เราก็จะลดการนำเข้าอย่างมากมายมหาศาลครับ ผมจะชี้ให้เห็นอยู่อันหนึ่งครับ
ขอสไลด์ถัดไปครับ ดูมันเหมือนแปลกๆใช่ไหมครับ
ท่านประธานครับ กระทรวงพลังงานนั้นกำกับหน่วยงานสำคัญนั่นก็คือ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน ท่านเห็นไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วนั้น
ปตทเรามีกำไรมากกว่าเรามีรายได้กว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะฮะ
กำไรครับท่านประธานดูสิครับหนึ่งแสนแปดพันล้านกว่าบาทครับ
อันนี้นะครับผมมาเห็นดูผู้ถือหุ้นก็รู้สึกอุ่นใจมากเลยครับ
เพราะว่าผู้ถือหุ้นเราก็คือกระทรวงการคลัง เราถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เรามีกองทุนวายุพักอยู่สองกองถืออีกกองละหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
รวมรวมกันก็หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับที่เราถือหุ้นที่ปตท.
ยังไม่นับรวมกองทุนต่างของรัฐบาลที่ ถือหุ้นของปตทอยู่นะครับ
ฉะนั้นเมื่อกำไรเป็นเช่นนี้นะครับ ผมก็หวังใจอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า
กระทรวงพลังงานจะนำกำไรในส่วนนี้นะครับที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นรัฐบาล
นำมาส่งเสริมในการที่จะลดการนำเข้าน้ำมันนะครับ
มาส่งเสริมผลิตน้ำมันบนดินครับท่านประธานขอสไลด์ถัดไปครับ
นี่นะครับน้ำมันบนดินครับท่านประธานฮะ ประเทศไทยเราผลิตน้ำมันได้ครับ
เรามีอ้อย เรามีมันสำปะหลังครับ ผลิตเป็นก๊าซโซฮอล์ที่เราเติมกันอยู่ทุกวันนี้
นั่นก็คือ ก๊าซโซฮอลเก้าหนึ่งก๊าซโซฮอลเก้าห้าครับ
รวมถึงเรายังมีน้ำมันปาล์มครับที่เราผลิตได้เองด้วยครับ
มาเป็นผลิตเป็นไบโอดีเซลเป็น บี เจ็ด เป็น บี สิบ
อันนี้แหละครับถ้ามาดูเนื้อในอีกทีว่า
เราปลูกกันมากมายมหาศาลขนาดไหนครับท่านประธานเราปลูกกันทุกภาคเลยครับ
เราดูสิครับอ้อยเนี่ยเราปลูกภาคเหนือเราถึง สองจุดหก ล้านไร่ครับ
ผลผลิตถึงยี่สิบล้านตัน เราปลูกกันที่ภาคกลาง สองจุดเจ็ด ล้านไร่เนี่ย
ผลผลิตก็ยี่สิบล้านตัน ภาคอีสานเราปลูกมากที่สุดครับ
เกือบสี่ล้านไร่ครับ มีผลผลิตถึงสามสิบสามล้านตัน
นอกจากนั้นเรามีภาคตะวันออกเราปลูกอีกหกแสนล้านไร่ ก็คิดเป็นอยู่ห้าล้านตันทีเดียวนะฮะ
ทีนี้มาดูน้ำมันปาล์มนะการปลูกปาล์มบ้านเราปลูกเยอะไหม
เราปลูกกันถึงหกล้านไร่ผลผลิตสิบหกล้านตัน
มากที่สุดก็คือภาคใต้ครับเราปลูกถึงห้าล้านไร่ผลผลิตสิบสี่ล้านตันนะครับ
อันนี้แหละครับน้ำมันบนดินที่ ผมมั่นใจว่ากระทรวงพลังงานจะสนับสนุนส่งเสริมนะครับ
จากถึงแม้จะมีงบประมาณที่น้อยนิดแต่เรามีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงพลังงานนั้น
มาสนับสนุนพลังงาน ที่ผลิตจาก เกษตรกรครับ ถึงแม้ว่าผลผลิตเหล่านี้นั้นมันจะเป็นทั้งพืชพลังงาน
แล้วก็เป็นพืชอาหารด้วยนะครับ ผมมั่นใจว่ากระทรวงพลังงานจะบูรณาการ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพืชเหล่านี้นะครับ ยามที่มีวิกฤตเรื่องของน้ำมันราคาสูงนี้
เราก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิต ในการที่จะเอามาเป็นส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะครับ
เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยผ่านที่บริษัทขนาดใหญ่อย่างปตทนั้น
มีเทคโนโลยีที่ดีมากนะครับที่จะมีหน่วยงานวิจัยและพัฒนาให้มีการ
ผสมในส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงได้ได้มากขึ้น
เกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีการจ้างงานสร้างรายได้ในแต่ละจังหวัดที่มีการปลูกพืชเหล่านี้นะครับท่านประธานครับ
ฉะนั้นเรามาดูอีกสไลด์หนึ่งครับท่านประธานครับ อีกอันก็คือไฟฟ้าครับท่านประธานครับ
ทุกวันนี้ไฟฟ้าบ้านเราที่ท่านเห็นอยู่เป็นแสงสว่างนี้โรงไฟฟ้ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้แก๊สธรรมชาติครับ
แก๊สธรรมชาติมาจากไหนครับเราได้รับสัมประธานมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราต่อ
ท่อแก๊ส ออฟชอร์มาถึงบ้านเรากว่าเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับ เรามีโรงไฟฟ้าหลายๆประเภทเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะครับ พลังงานน้ำเราก็ยังนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเราอีกครับ
ท่านประธานครับ ผมก็เล็งเห็นว่า เรายังมีพลังงานชุมชนที่เราจะสามารถสนับสนุนส่งเสริมให้
กระทรวงพลังงานเข้าไปช่วยสนับสนุนให้ชุมชนนั้นมีส่วนเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าครับท่านประธานครับ
เนื่องจากว่าชุมชนเรานั้น มีวัตถุดิบที่จะเป็นเชื้อเพลิงพลังงานในการที่จะ
ป้อนเข้าโรงไฟฟ้านะครับ ถ้าเราสามารถผลิตไฟฟ้าได้ตำบลหนึ่ง
หนึ่งเมกะวัตต์นะครับหนึ่งตำบลหนึ่งเมกะวัตต์นะท่านประธานนั้น
เราจะได้ไฟฟ้ากลับมาอีก หกพัน เมกะวัตต์ครับท่านประธานครับ หกพัน เมกะวัตต์นี่ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ลดค่าใช้จ่าย ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี
โรงไฟฟ้าที่น่าสนใจอันหนึ่งคือโรงไฟฟ้าพลังงานขยะครับท่านประธานครับขยะบ้านเราทุกวันนี้คนไทยเราผลิตขยะกัน
หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อคนครับ ทั้งปีเราผลิตขยะกันทั้งหมด แปดสิบ ล้านตันต่อปีครับ
หนึ่งในนั้นขยะก็มีพลาสติกครับพลาสติกนั้นเป็นเอ่อ
วัตถุดิบที่ย่อยสลายยากที่สุดครับท่านประธานฮะต้องใช้เวลาถึงสี่ร้อยปีถึงย่อยสลายพลาสติกได้
แต่พลาสติกนั้นสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เป็นเม็ดพลาสติกนะครับเป็น น้ำมันครับ
เขาเรียกน้ำมันไพโรไลซีดน้ำมันไพโรไลซีดเป็นส่วนผสมของน้ำมันเบนซินกับน้ำมันดีเซล
ถ้าหากว่า กระทรวงพลังงานให้การสนับสนุนเสริมเสริมและรับรองมาตรฐานของน้ำมันไบโอดีไพโรไลซิสอันนี้นะครับ
ก็จะมีภาคเอกชนเข้ามาผลิตนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของอ่า
พลาสติกล้นนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ก็รวบรวมกันเข้ามาสิครับมาขายให้โรงไฟฟ้า
เกษตรกรก็จะมีรายได้ในส่วนนี้ด้วย
นอกจากนั้นก็ยังได้ไฟฟ้าใช้ในราคาถูกในชุมชนรอบรอบกับโรงไฟฟ้านะครับ
เป็นกองทุนโรงไฟฟ้ารอบชุมชนนั้น
อาจจะใช้ในหนึ่งร้อยยูนิตแรกถึงสองร้อยยูนิตแรกนั้นเป็นราคา
ไม่คิดราคาหรือเกินกว่านั้นก็จะคิดราคาที่ต่ำไป
อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่นั้นด้วยอีกด้วยนะครับ
อกจากนั้นราคาพลังงานที่ไม่ต้องซื้อเลยก็คือ
พลังงานจากแสงอาทิตย์ครับท่านประธานฮะ
ถ้าหากกระทรวงพลังงานส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรต่างจังหวัดนะครับ
ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
โดยเทคโนโลยีผ่านบริษัทปตทจำกัดมหาชนเนี่ย
ผมก็มั่นใจว่าทำให้พี่น้องได้ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับ
ก็ใส่บนหลังคาเลยครับท่านประธานเขาเรียก solar roof เนี่ยครับ
พอใส่เสร็จแล้วมันใช้ในบ้านมันจนเหลือเฟือก็ขายสิครับ
ขายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อได้อีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ที่ผลิตได้เลย
ตอนนี้เทคโนโลยีก็ยัง ราคาถูกอยู่ครับท่านประธานครับ
ผมถือว่าโรงไฟฟ้าที่เราจะไปจัดตั้งในแต่ละชุมชนนั้น

น้ำเสียจากอุตสาหกรรมน้ำเสียจากฟาร์มไก่ฟาร์มหมู
เอามาหมักเป็นแก๊สครับมาปั่นไฟได้เหมือนกันครับ
แก๊สส่วนนี้ก็ไปใช้ในครัวเรือนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
เหลือก็เป็นเป็นโรงไฟฟ้าได้นะครับท่านประธานครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่า กระทรวงพลังงานมีส่วนที่จะเข้าไปสนับสนุนส่งเสริมนะครับ
ในการผลิตไฟฟ้าหนึ่งตำบลหนึ่งเมกะวัตต์ ได้ เป็นจำนวนถึง หกพัน ตำบลด้วยนะครับ
แทนที่เกษตรกรจะไปเผาทิ้งนะครับเราก็มาเข้าโรงไฟฟ้าเสีย
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
อีกอันหนึ่งครับถ้าเราหากจะเปลี่ยนโหมดของการขนส่งนะครับ
แทนที่เราจะใช้รถขนส่งแบบน้ำมันเนี่ยมัน เปลืองแล้วก็นำข้าวเป็นจำนวนมากอย่างที่เรารู้กันนะครับ
เราก็เปลี่ยนโหมดจากการขนส่งขนของเนี่ยมาเป็นรถไฟฟ้าครับท่านประธานฮะ
เราจะใช้รถไฟในการขนส่งที่เป็นระบบไฟฟ้าขนของครับ
จากต่างจังหวัดเข้ามาในเมือง ช่วยประหยัดนะครับ ค่าขนส่งได้เป็นจำนวนมากนะครับ
เราจะใช้ระบบไฟฟ้าในการกระจายสินค้า โดยเฉพาะอย่างกรุงเทพมหานครท่านท่านประธานนึกภาพนะครับว่า
ถ้าหากว่าเราจะเพิ่มการขนส่งจากขนขนคนแล้วนะมาเป็นขนของบ้างด้วยนะฮะเพิ่มขบวนเข้าไปสิครับ
ขนของเนี่ยจาก กรุงเทพเหนือไปกรุงเทพใต้กรุงเทพใต้เป็นตะวันออกเนี่ยขนของได้ครับ
เรามีบริการให้บริษัทไปรษณีย์ไทยบริหารจัดการได้ครับในการกระจายสินค้า
เมื่อเวลาลงมาจากสถานีแล้วเราก็ใช้กองทัพมดนะครับที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ใช้รถไฟฟ้าขนกระจายสินค้าต่อนะครับ
เราก็จะส่งเสริมให้กับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ใช้ น้ำมันอยู่เนี่ยหันมาใช้รถไฟฟ้าครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์นะครับ
ฉะนั้นผมตั้งข้อสังเกตในส่วนของกระทรวงพลังงานผมมั่นใจว่ากระทรวงพลังงานสามารถทำได้เรามีมืออาชีพที่อยู่ในกระทรวงพลังงานทางด้านพลังงานเยอะแยะไปหมดครับ
ผมเห็นแล้วก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับตอนนี้รัฐบาลส่งเสริมให้ ข้าราชการนั้นใช้รถไฟฟ้าครับจะเช่าจะซื้อในขณะนี้หน่วยงานราชการขอให้ใช้รถไฟฟ้า
การไฟฟ้านครหลวงครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตอนนี้บริการติดตั้ง charger สำหรับรถที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ
นั้นเป็นการสนับสนุนนโยบายเรื่องของการประหยัดพลังงานได้เป็นอย่างดีครับ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลครับที่ช่วยสนับสนุนแนวทางในการที่จะใช้พลังงานอย่างมีคุณภาพรวมถึงกระทรวงพลังงานด้วยครับผมขอสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ